เอาละครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของชุมชน

ใช่เขาบอกว่าเสาหินดินแดนแห่งความขลัดแคลน
มีทั้งอะไรบ้างไฟฟ้าก็ขาด

เส้นทางเข้าออกถูกตัดขาด

โรงเรียน โรงเรียนค่ะอุปกรณ์การเรียนการสอน
อะไรอีกตำรวจ รวมถึงวันนี้เป็นเรื่องราวร้องทุกข์

เราไปกันที่สถานีตำรวจภูทรเสาหิน
ที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องศรนั่นเองค่ะ
เพราะว่าความขาดแคลนที่ว่านี้
ขาดแคลนยางรถยนต์คุณ

หลายสิบกิโลแล้วเส้นทางก็ขลุขระเต็มไปด้วย

ดังนั้นการจะขับรถไปใช้ความยากลำบาก
ใช่เขาบอกว่าประมาณเก้าสิบกิโลเมตร
ใช้ เวลาในการขับประมาณสิบกว่าชั่วโมง
คุณคิดดูเก้าสิบกิโลเมตรจากกรุงเทพไปแค่พัทยาเนี่ย

ใช่ชั่วโมงกว่าไม่เกินสองชั่วโมง

ใช่แล้วค่ะและทีนี้การเดินทางของเจ้าหน้าที่

จะต้องเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่
ผ่านลำทานผ่านหุบเขาผ่านอุปสรรคต่าง

ติดตามได้จากคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองค่ะ

ทีมงานรถปลดทุกข์เดินทางกว่า แปดร้อย กิโลเมตร
ไปยังอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ห้องศร
เพื่อมุ่งหน้าขึ้นเขาผ่านลำทาน
โอบล้อมด้วยป่าสารวินไปอีก แปดสิบ กิโลเมตร

คือสถานีตำรวจภูทรเสาหิน
ที่อยู่ติดกับชายแดนไทยพม่า

ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวัน

มาถึงอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ
เราจะเดินทางขึ้นเขาไปที่โรงพักเสาหิน

จะต้องเดินทางอีกกว่า แปดสิบ กิโลเมตร

ซึ่งเส้นทางที่จะขึ้นไปถึงโรงพักเตาหินนั้น

ระยะทางขึ้นเขาที่สูงชัน
และสภาพพื้นผิวถนนที่ขลุกขระ
คืออุปสรรคในการเดินทางครั้งนี้
เราออกเดินทางพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สถานีตำรวจภูทรเสาหินในช่วงบ่าย
ใช้เวลาเดินทางเกือบสามชั่วโมง
มาได้เพียงครึ่งทางเท่านั้นก็ต้องหยุดพัก

หากไม่ชินเส้นทางอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ตอนนี้นะครับทีมงานรถปลดทุกข์และเจ้าหน้าที่ตำรวจ

จะต้องหยุดพักระหว่างทางนะครับ
ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่หน่วยพิทักษ์ป่าโพซอ
อยู่นี่เราก็จะทำอาหารทานข้าวแล้วก็นอนพัก
พรุ่งนี้เช้าเราถึงจะเดินทางกันต่อครับ
บ่อซอครับ สารวัตรครับ ต้องมาพักจุดนี้บ่อยไหมครับ

คืออย่างนี้ครับเวลาเราเดินทางเนี่ยนะครับ

มันไปติดน้ำในฤดูฝนโดยเฉพาะในฤดูฝนนะครับ
เราจะมีพันธมิตรของเราก็คือหน่วยป่าไม้นะครับ
เราก็จะขอพักแรมที่หน่วยป่าไม้
ส่วนมากก็จะมาใช้สถานที่ของหน่วยป่าไม้พัก
จนกว่าน้ำมันจะลดแล้วก็เดินทางต่อประมาณอย่างนี้ครับ
คือต้องพักเป็นคืนแบบนี้เลยครับ
แล้วแต่ครับถ้าบางทีน้ำมันขึ้นเป็นวันเนี่ย
เราก็ต้องก็ต้องรอครับก็ต้องพักเป็นคืนเลยครับ
แสดงว่าไปถ้าไปมันก็อันตรายใช่ไหม

คือบางทีเราอยู่ในช่วงที่ว่าเราไปถึงกึ่งกลางทางแล้วเนี่ย

น้ำมันไปต่อไม่ได้นะครับ

เพราะว่าลำห้วยที่เราจะเดินทางไปที่สพเสาหินเนี่ย
มันมีถึงสามสี่สิบท่าครับ

เราเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้เราก็ต้องหยุดนะครับ
พันตำรวจโทสมเพชรพันกับสารวัตรสถานีตำรวจภูธรเสาหินคนนี้แหละครับ
สารวัตรบอกกับเราว่าหนทางอีกครึ่งหนึ่ง
ที่จะเดินทางต่อนั้นยากลำบากพอสมควร
เนื่องจากมีลำทานมากมายพร้อมกับขึ้นเขาสูงชัน
ฉะนั้นผมและทีมงานขอนอนพักเอาแรง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางกันต่อครับ
ขณะนี้นะครับทางคณะก็ตื่นแต่เช้าตรู่
แล้วก็กำลังจะเดินทางไปยังโรงพักเสาหินนะครับ
เราจะเดินทางไปอีก สี่สิบ กิโลเมตร

เพื่อที่จะขึ้นไปยังสภ.เสาหินครับ
สารวัตรสถานีตำรวจภูทรเสาหินเล่าให้ฟังว่า
สภาพเส้นทางอีก สี่สิบ กิโลเมตรหลังจากนี้
เต็มไปด้วยลำทานและโขดหินขนาดใหญ่
รถยนต์ต้องเคลื่อนตัวไปอย่างช้าเพื่อความปลอดภัย
ระยะทางทั้งหมด แปดสิบ กิโลเมตร
หากไม่เจออุปสรรคต่างจะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ห้า ชั่วโมง
แต่ถ้าเจอช่วงน้ำหลากอาจจะต้องใช้เวลาถึงสองวัน
ตรงนี้เห็นบอกว่าเป็นจุดที่น้ำลึกแล้วก็ยากสุดที่

ใช่ครับก็จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ระดับน้ำ
แล้วก็ เวลาหน้าน้ำมาเนี่ย มันก็จะพัดเอาทรายมาด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นรถขับสองรถธรรมดาเนี่ยเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็จะไปติดทรายนะครับ
เมื่อล้อหมุนไปปุ๊บมันก็จะปั่นลงไปนะฮะ
ทำให้ใต้ท้องรถไปวางอยู่บนทรายแล้วก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ต่อไปได้
เพราะฉะนั้นก็บางทีเราอาจจะต้องอาศัยช้างของชาวบ้านนะฮะ
หรือว่ารถที่เขาขับผ่านมาเราก็ให้เขาชักลากออก
ติดเหมือนกันก็ต้องอาศัยอาศัยช้างหมอช้างชาวบ้านเข้ามาครับ
ต้องผ่านลำห้วยแบบนี้ไปอีกเท่าไหร่กว่าจะถึงโรงพักเสาหินแล้วครับ
ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบห้าลำห้วยนะครับ กว่าจะถึงที่เสาหินครับ

ครับตอนนี้นะครับทีมงานรถปลดทุกข์แล้วก็ทางคณะก็เดินทางมาถึงโรงพักเสาหินแล้ว
ใช้เวลาเดินทางร่วมหนึ่งวันเลยนะครับ
ท่านสารวัตรครับผมอยากรู้จริงว่าสภาพพื้นที่ที่ทางสถานีตำรวจ

ครับสพเสาหินเรานะครับตอนนี้เรารับผิดชอบ
เขตรับผิดชอบของเราเนี่ยหนึ่งตำบลนะครับหกหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็เนื้อที่เนี่ยสี่ร้อยกว่าตารางกิโลเมตรนะครับ
มีประชากรที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราเนี่ยจำนวน สองพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ
ส่วนมากราศดรส่วนมากก็เป็น ชาวเขาเผ่ากะเหลี่ยงนะครับ
แล้วก็เป็นชาวไทยใหญ่แล้วก็มีชนพื้นเมืองบ้างเล็กน้อยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงครับ
แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าเขาครับมีพื้นที่ราบนิดหน่อยเองนะครับ
ก็ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเป็น พื้นที่ที่มีความสงบนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ติดกับชายแดนแต่ว่าประชากรในพื้นที่มีความสงบ
สภาพของปัญหาอาชญากรรมเกิดน้อยมากนะครับ
ดาบตำรวจอาชิลักษ์กรุงนิลันเข้ามาประจำการที่สถานีตำรวจภูทรเสาหินเกือบ สามสิบ ปี
เล่าให้ทีมงานฟังว่าโรงพักเสาหินก่อตั้งเมื่อปี สองพัน
วัตถุประสงค์ก็เพื่อปกป้องชายแดนไทย
ในขณะนั้นเส้นทางสำหรับรถยนต์ยังไม่มี
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเดินเท้าขึ้นมาทำงาน
ส่วนไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
ซึ่งปัจจุบันมีสภาพที่ดีขึ้น
เพราะมีแผงโซล่าเซลล์มาช่วยสร้างกระแสไฟฟ้า
เมื่อก่อนเราใช้ตะเกียงครับตะเกียงที่ใช้น้ำมันการ์ดนะฮะ
หรืออย่างดีอีกหน่อยก็เทียนไขครับเทียนไข
แล้วการเดินทางแต่ก่อนเดินทางกันยังไงครับลำบากยังไง
แต่ก่อนนี่ตอนผมมาครั้งแรกนี่ผมเดินมาทางบ้านแม่สุนะครับ
ทางแม่ลาหลวงครับเข้าบ้านแม่สุ
ขึ้นมาทางบ้านคุณแม่สอง ผ่านวาทูผ่านแม่โป่ เข้าแม่สอง
แล้วมาออกปากทางด่าน อนุรักษ์นะครับที่ปากทางแม่สอง

ตอนนี้ก็อยากจะได้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับไฟฟ้า
แม้จะเป็นแผงโซลาเซลล์ตัวนี้เราก็ มันก็ยังเป็น มือสองนะครับ
แล้วก็แบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็เสื่อมสภาพนะครับ

ที่หล่อถึงเป็นสันทั้งจุดที่นี่นะครับ
จากเส้นทางที่มายังสถานีตำรวจภูทรเสาหินยากลำบาก

ยางรถยนต์จึงสึกหลอง่าย
ล้อรถยนต์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
หนึ่ง ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเปลี่ยน หนึ่ง ครั้ง
แต่หน่วยงานไม่มีงบประมาณมารองรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
จึงทำให้ขาดแคลนล้อรถยนต์
สืบเนื่องจากว่าหนทางที่เข้ามาเนี่ย

ภูมิประเทศที่เป็นโขดเป็นหินนะครับ

เพราะฉะนั้น ยางรถยนต์ที่ใช้กับรถยนต์ตำรวจรถยนต์หลวงเรานี่นะครับ
ก็จะต้องเป็นยางที่เขาเรียกว่ายางดอกยางใหญ่นะครับ
ยางมัดยางที่สำหรับวิ่งในผ่านโคนผ่านเขาได้นะครับ
ซึ่ง มันเปลืองยางนะครับ
มันเปลืองยางเพราะฉะนั้นยางหนึ่งหนึ่งสี่เส้นนะฮะ
จะต้องใช้ได้ก็ประมาณปีหนึ่งนะฮะ

ซึ่งเราไม่สามารถที่จะขอรับการสนับสนุนจากทางภาครัฐได้เต็มที่นะครับ
ก็ปัญหาก็คือเราเราขาดยางสำหรับเป็น ล้อรถยนต์ของเรานะครับ
เมื่อผู้พิทักษ์สันติราชได้รับความเดือดร้อน

ในการนำเสนอเรื่องราวดีอีกมุมหนึ่ง

ยังมีสถานีตำรวจที่ห่างไกล
และเดินทางยากลำบากอยู่ในเมืองไทย
รถปลดทุกข์จะกลับมาอีกครั้ง

แล้วพบกันสถานีตำรวจภูทรเสาหิน
โปรดติดตามตอนต่อไป